กลับมาที่บ้านเราดูฟอร์มอันร้อนแรงของเมืองทองยูเนเต็ดกันหน่อยนะครับ
ล่าสุดเนี่ยเอาชนะได้เป็นเกมที่เจ็ดจากแปดนัดหลังสุดครับ
ก่อนหน้านี้นะครับที่ลงแข่งขันมาเจ็ดเกมจากการคุมทีมของกาม่าเนี่ยนะครับ
เสมอหนึ่งชนะหกนะครับนัดที่ยี่สิบสองเมืองทองอันดับหกครับ
ขึ้นพุ่งพลวดมาเลยครับช่วงหลังเจอกับนครราชสีมาอันดับสิบ
เฮเบตตี้นะครับนาทีสี่สิบปั่นฟรีคิกครับเสียบเสาจังหวะนี้เด็ดขาดเลยครับ
เมืองทอง นำหนึ่งต่อศูนย์ เครื่องหมายการค้าของดาวเตะบราซิลครับ
มาแล้วครับช่วงหลัง จากนั้นในช่วงครึ่งหลังครับ
จะหม่งซ้ำจ่อจ่อแต่ว่าข้ามคานไปและนาทีแปดสิบเจ็ด
เมืองทองเนี่ยบีบสูงครับเฉลิมพงศ์เกิดแก้วเสียบอลให้กับสหรัฐนะครับ
ถูกแย่งไปแล้วก็จ่ายให้กับเฮเบตตี้ ปิดบัญชีครับ
จบเกมเมืองทองชนะ สองศูนย์ คว้าชัยเป็นนัดที่ เจ็ด จาก แปด เกมหลังสุดครับ
มี สามสิบสาม แต้มแต่ว่าครั้งที่หกนะครับส่วนนครราชสีมานั้นมี ยี่สิบเจ็ด คะแนนอยู่ที่สิบตามเดิมครับ
อีกคู่ดูชลบุรีครับเปิดบ้านเจอกับสุโขทัยอันดับสิบสอง
ที่ได้ทางโค้ชเบ๊ไพโรธบอลวัฒนดิหลกนะครับ
อดีตกุนซือกลับมาคุมทีมอีกครั้งเป็นเกมแรก นาทีสิบสามจังหวะที่เกริกฤทธิ์นะครับ
วางบอลยาวนะครับให้กับทางแฮริสันไคออน
ทิ้งบอลยาวแล้วบอลตกเนี่ยโอ้โหอ่านจังหวะบอลตกดีครับแซงเฉยเลยครับ
ชิงเหลี่ยมแนวรับของสุโขทัยแล้วก็ยิงให้ฉลามชลออกนำ จาก
นั้นนาทีสามสิบเออร์วินเอเรร่านะครับ เดี๋ยวดูนะครับ
ได้บอลจากจอนบาโจแตะหนีสินทวีชัยจ่ายหักกลับมา
โอ้โหยิงเสาไกลครับเลือดเย็นมากครับ คับฟ้าบุญมาตุ่นครับ
ตีเสมอหนึ่งหนึ่งและครึ่งหลังนาทีห้าสิบเก้าเออร์วินเอเรราครับ
หลุดเข้าไปยิงเฉยเลยสุโขทัยพลิกแซงนำสองหนึ่งครับ
เจ้าบ้านก็พยายามนะครับตามบีบเกมจนสุโขทัยในพลาดครับ
ได้บอลเปิดเข้าไปได้มงลูกนี้ตีเสมอ สองสอง ครับ
มงคลนามนวดนะครับเปิดให้กับอังเคลกีราโดตัวสำรองครับ
และหลังจากนั้นไม่นานสุโขทัยครับได้จุดโทษครับ
แต่ดูจังหวะของเอเรด้าสังหารลูกนี้ติดเซฟครับ
สินทวีชัยเอาอยู่ สกอร์ยังสองสองครับ
ถือว่าเป็นเซฟสำคัญเลยครับแล้วคู่นี้จบด้วยการเสมอกันไปด้วยสกอร์นี้นะครับ
ชลบุรีอยู่ที่เจ็ดมีสามสิบแต้มส่วนสุโขทัยนั้นยังอยู่อันดับสิบสอง
มียี่สิบสี่แต้มครับผลอีกคู่ที่เหลือสมุทรปราการ
ซิตี้ครับแพ้ให้กับตราด สองต่อสาม
สมุทรประการเนี่ยแพ้สามนัดติดต่อครับ
เป็นไปได้ยังไงนะครับจากจะลุ้นแชมป์นะครับ
ขึ้นจ่าฝูงอยู่แพ้สามเกมติดรั่วลงมาตกมาอยู่ที่สี่แล้วนะครับ
สามสิบห้าคะแนนนะครับ